ทุกผู้ชมครับมีนักท่องเที่ยวสองคนนะครับ
คนหนึ่งเป็นชาวไต้หวันอีกคนนึงเป็นลูกครึ่งไทยไต้หวัน
เขาเป็นเพื่อนกันเมื่อวานนี้ก็ไปเที่ยวทะเลที่ระยอง
แล้วก็พายเรือคายักษ์ออกไปกลางทะเลหายไปเลยฮะ
คือเพื่อนที่อยู่ที่ฝั่งเนี่ยบอกโอ้ทำไมไม่กลับสักที
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบไปช่วยกันแต่มันก็มืดซะก่อน
โชคดีนะฮะมีเรือประมงเนี่ยเขาไปเจอแล้วก็พาขึ้นฝั่งกันได้
แต่เสียชีวิตไปหนึ่งนะฮะ รอดหนึ่งเสียชีวิตหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ในสภาพยังใส่เสื้อชูชีพอยู่เลย
คือเพื่อนที่เขาไปด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่า เรือมันรั่ว รั่วกลางทะเลเลย
ใส่เสื้อชูชีพกันอยู่ก็รอแบบลอยคอรอความช่วยเหลือ
เกาะกันไปกอดกันมาสองคนเนี่ยฮะ จนเพื่อนคนที่รอดเนี่ย
ซึ่งเป็นลูกครึ่งไทยไต้หวันอะ บอกจนมีเรือประมงของชาวชาวประมงมาเจอเนี่ย
ยังไม่รู้นะว่าเพื่อนที่กอดกันอยู่แล้วก็ลอยคอรอกันอยู่เนี่ย
ที่เป็นชาวไต้หวันเนี่ยตายไปแล้ว
คือกอดศพเพื่อนที่ใส่เสื้อชูชีพ ลอยคออยู่
มารู้ว่าอ้าวตายไปแล้วเห็นนิ่งไปนึกว่าสลบนึกว่าแบบหมดแรง
อันนี้คือคนที่รอดชีวิตมาได้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะคือสพแกลงจังหวัดระยองได้รับแจ้งจากชาวประมงนะครับ
ว่าช่วยเหลือไว้ได้ นักท่องเที่ยวไปพายเรือคายักที่ทะเลเกาะมันกลาง
แล้วเป็นช่วงจะไปเกาะมันนอกอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
แล้วเรือรั่วก็เลยใส่เสื้อชูชีพเนี่ยลอยคอรออยู่นะฮะ
ตอนที่เขาพาขึ้นมาขึ้นที่ท่าเรือบ้านปลาธนาคารปูเนินคอนะฮะ
อยู่ที่หมู่เก้าตะบนเนินคอ นักท่องเที่ยวสองคนนี้ มาเที่ยวเกาะมันกลาง
มากันสามคนนะผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
เมื่อวานนี้ผู้ชายสองคนออกไปพายเรือคายักษ์ในทะเล
ออกไปตั้งแต่บ่ายเมื่อวาน จนเย็นเนี่ยเพื่อนผู้หญิงที่รออยู่ที่เกาะ
เห็นแบบทำไมไม่กลับสักทีผิดสังเกตแล้ว
เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยเพื่อนเขาหายไปสองคนออกไปพายเรือคายักษ์กัน
ติดต่อไม่ได้ด้วย กลัวว่าจะเกิดอันตราย
ตำรวจก็ประสานหน่วยต่างเพื่อออกตามหานะฮะ
แต่ว่ายิ่งหาแล้วมันก็มืดมืดทุกมืดขึ้นมืดขึ้นนะฮะ
ก็เลยไม่รู้พิกัดอยู่ไหนด้วย ไม่เจอตัวหายังไงก็ไม่เจอครับ
จนกระทั่งมีเรือประมงพื้นบ้านเนี่ยไปเจอทั้งสองคนลอยคออยู่กลางทะเลฮะ
ใส่เสื้อชูชีพอยู่ในสภาพอย่างนี้เลย
คนนึงแบบลักษณะนอนลอยอยู่แน่นิ่งอีกคนนึงก็เกาะเพื่อนอยู่
ก็เลยพาทั้งคู่เนี่ยขึ้นเรือแล้วก็พาเข้าฝั่ง
แต่มาถึงเนี่ยคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วนี่อีกคนนึงก็นั่งอยู่บนเรือนี่ฮะ
ตอนที่เขาไปเจอเนี่ยนะ คนที่เสียชีวิตนะครับ
เป็นชาวไต้หวันนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นลูกครึ่งเหมือนกันนะ
เขาเป็นผู้จัดการบริษัทจำหน่ายผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าแห่งหนึ่ง
คนเจ็บก็เป็นลูกครึ่งไทยไต้หวันเป็นวิศวกรไฟฟ้าชื่ออันอายุยี่สิบสองนะฮะ
ชาวประมงที่ไปเจอบอกว่าตอนนั้นนำเรือออกไปเก็บกู้อวนปูห่างจากฝั่งสักห้าไมล์ทะเล
เห็นอะไรลอยอยู่ในทะเลทีแรกไม่คิดว่าเป็นคนนะฮะแต่ลองแล่นเรือเข้าไปดู
พอเข้าไปใกล้นี่เอ้าคนลอยอยู่ ลอยน้ำอยู่ลอยน้ำทะเลอยู่ ก็ในอันก็ใส่เสื้อชูชีพโบกมือขอความช่วยเหลือ
อีกมือหนึ่งก็พยุงร่างเพื่อนที่ใส่เสื้อชูชีพอยู่ พอแล่นเรือเข้าไปหาก็ดึงตัวทั้งคู่ขึ้นมาบนเรือ
ในที่เกิดเหตุก็มีพวก ไม้เรือนะฮะแต่เรือคายักษ์เนี่ยรั่วแล้วก็ล่มไปแล้วนะครับ
แล้วก็พาเข้าฝั่งนะฮะแต่อีกคนนึงก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ผู้ที่รอดชีวิตนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุพายเรือคายักษ์ออกไปด้วยกันนะครับ
กำลังพายเรืออยู่น้ำเข้ามาทางด้านล่างเลยนะฮะเรือรั่ว
แล้วเรือก็ค่อยค่อยล่มจมหายไปกลางทะเล นี่ฮะอันนี้คือในอันนะ
เขาก็บอกว่าเขากับเพื่อนอีกคนนึงที่ชื่อลีเนี่ย ใส่เสื้อชูชีพนะฮะ
ก็เลยลอยคออยู่กลางทะเลเพื่อรอความช่วยเหลือ ซึ่งตอนนั้นก็พยายามพยุงกันไว้นะ
พยุงกันไปพยุงกันมาอยู่กลางทะเล ผ่านไปหลายชั่วโมง
ฝั่งของนายลีเขาก็เริ่มอ่อนแรงแล้วเป็นตะคริวด้วยแล้วก็นิ่งไป
คือเนี่ยฮะ อันเขาบอกว่าทีแรกผมก็ไม่คิดว่าเขาเสียชีวิต
คิดว่าเออสงสัยคงหมดแรงหรือว่าสลบเป็นลมเนี่ยหมดแรง
ก็กอดพยุงร่างเขาไว้ทั้งคืนกลัวว่าเพื่อนเนี่ยจะจมน้ำหายไป ค่ะ
จนกระทั่งเนี่ยแหละใกล้ใกล้ฟ้าสางมีเรือประมงเนี่ย
ขับเข้ามาใกล้มาเจอก็โบกไม้โบกมือขอความช่วยเหลือ
มารู้อีกทีก็เอ้า นี่เพื่อนเสียชีวิตไปแล้วเหรอเนี่ย
ทีแรกคิดว่าเป็นลมคิดว่าสลบไป
มีโรคประจำตัวมีอะไรไหม ครับน่าจะมีหอบหืดครับวันนี้ต้องต้องดูในประวัติของแกอีกที อ๋ออยู่ดีๆก็ลอยคออยู่ด้วยกันเลยทั้งทั้งคืนเลย แล้วแกน็อกไปเลยเฉยๆใช่ไหมตอนนั้นเรารู้ไหมว่าเขาเขาเสียแล้วอะ มารู้ตอนไหนครับ ตอนนั้นยังไม่รู้ครับ พอประมาณสามทุ่มครับ อืมสามทุ่มแกแกเสียตอนเมื่อสามทุ่ม น่าจะประมาณนั้น แล้วเรือที่จะไปเจอเนี่ยรอนานไหม
เรือที่จะไปเจอก็ประมาณเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้า ลอยคออยู่อย่างนี้เลยใช่ไหม ใช่
อ่า
ส่วนในอันนี่รอดชีวิตมาได้นะครับ
ตอนนี้ก็อ่อนแรงอ่อนเพลีย แช่น้ำทะเลทั้งคืนนี่เห็นไหมฮะ
นิ้วนี่ซีดหมดเลย ก็ส่งโรงพยาบาลแล้ว
ตำรวจจะประสานไปยังญาติของผู้เสียชีวิตให้มาตรวจสอบแล้วก็รับศพกันต่อไป